คุณผู้ชมคะยุคนี้มิจฉาชีพน่ากลัวจริงค่ะ

ที่หนูและเพื่อนเนี่ยโดนโกงไปนะคะ

จู่เนี่ยค่ะมิจฉาชีพปลอมเป็นเพื่อนสนิท
ศูนย์เงินไปล้านกว่าบาทคุณผู้ชมฟังไม่ผิดมันเป็นแบบนี้ค่ะ

เธอช่วยฉันหน่อยสิฉันไม่มีเงินเลยเดือดร้อน
นี่แหละค่ะปรากฏว่านะคะเธอเขาเชื่อ
แล้วก็โอนไปแป๊บเดียวทีเดียวเลยสองหมื่นกว่าบาทค่ะ

แค่สามชั่วโมงคุณผู้ชมหมดไปทั้งหมดหนึ่งล้านบาท

แล้วก็ฝากเตือนทุกคนว่าระวังโจรออนไลน

เตอร์เนี่ยระวังให้ดีนะคะเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
แล้วก็เหมือนแบบอยากให้เราแบบโอนตังค์ให้เขาอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่เสียงดิฉันคือแบบลูก เออมันตกใจไงทำไมโดนหลอกเยอะ

ปรากฏว่าเพื่อนคนนั้นมีตัวตนจริงแต่ว่าโดนปลอมเป็นอีกทีนึงก็ตกใจเหมือนกัน
มันเรื่องราวมันซับซ้อนอีกเนอะนะคะแหมคุณผู้ชมค่ะอันนี้เรามาให้ดูก็เป็นอุทาหรณ์เอาไว้นะ
แก๊งคอร์เซนเตอร์ตรงนี้เขาลีลาแพรวอย่าไปหลงเชื่อ
ถ้าไม่แน่ใจวางไปเลยค่ะไม่ต้องไปพูดกับเขาคุณผู้ชมค่ะ